เอาไปดูกรณีน้องโชคที่ถูกยิงเสียชีวิตในห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ
แล้วก็คนที่ อ้างว่าทำปืนลั่นใส่ก็เป็นเพื่อนร่วมชั้น ครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเด็กชายผู้ก่อเหตุกับแม่เนี่ย ไปกราบขอขมาที่หน้าโลงศพนะครับ
ไว้ดีนะเว้ย ไว้เจอกันใหม่ขอขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ผมพูดไม่ออกอะแม่ เอาไว้เจอกันใหม่นะ ขอโทษครับพี่ ผมโคตรรู้สึกผิดอะ อยากขอโทษไหม
นี่คือเยาวชนชาย ขออภัยฮะอายุสิบสี่ปี นักเรียนชั้นมสามผู้ก่อเหตุ ค่ะ
ถือพานทูบเทียนนะ ขอขมาต่อหน้าโลงของน้องโชค

สื่อมวลชนโอ้โหถ่ายภาพกันเพียบ
ระหว่างทำพิธีขอขมาอยู่นั้นแม่กับยายของน้องโชค
ลุกเดินครับไม่ได้ลุกมาหาเดินลงไปจากสาราไปเลย
หลังจากขอขมาเสร็จทีมข่าวได้พูดคุยกับเยาวชนผู้ก่อเหตุ
เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เยาวชนผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่าที่พกปืนไปเพื่อเอาไปป้องกันตัว
เนื่องจากตัวเขามีปัญหากับกลุ่มคู่อรินอกโรงเรียนครับ
แต่ตอนไปเข้าห้องเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาปืนใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุม
แล้วพอจะคลี่เสื้อออกจะสวมจะใส่ปรากฏว่าปืนมันลั่น
ปืนมันลั่นถูกเพื่อนล้มลง
แล้วบอกปืนมันตกเอ๊ะมันตกกระแทกพื้นเหรอ

หรือกระตกกระแทกโต๊ะยังไงอะ นั่นน่ะสิ
อ่านะฮะจากนั้นเยาวชนชายผู้ก่อเหตุ
กับยายของน้องโชคแต่ครอบครัวผู้เสียชีวิต
ไม่รับการขอขมาครับ แล้วก็มอบให้เจ้าคณะอำเภอบางใหญ่
เป็นผู้รับพานแล้วก็เทศนาสอนผู้ก่อเหตุไป
แม่ของน้องโชคเล่าบอกว่าการจะมาขอขมาศพน้องโชคเนี่ย
ครอบครัวไม่ห้ามหรอกนะแต่จะมาขอขมาครอบครัวมันช้าเกินไป
แม่บอก ควรจะมาตั้งแต่วันแรกไหมอะ ฉะนั้นแม่ไม่ขอรับ
และไม่ขออโหสิกรรมครับ หัวอกคนเป็นแม่เธอรู้ไหมว่า
แม่รู้สึกยังไง แม่เนี่ยปวดใจใจสลายนะยิ่งเห็นหน้าคน
ก่อเหตุด้วยแล้วเนี่ยแม่บอกทำใจไม่ได้ ทรมานจิตใจ
กันเกินไป ยืนยันจะเดินหน้าเต็มที่ นะฮะเท่ากำลังที่มี
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ต่อให้ต้องสู้กับใครที่มองไม่เห็น
อุ๊ย แม่หมายแม่หมายความว่ายังไงฮะ ต้องสู้กับใครที่มองไม่เห็น ค่ะ
มันหมายความว่ายังไงครับคุณแม่ หรือมองเห็น จะทำให้สุดกำลัง
ที่จะทำได้ครับ ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุเปิดเผยบอกว่า
สาเหตุที่ลูกชายไม่ยอมมาในตอนแรกเพราะว่ากลัวกลัวอะไรอะ
จะเอาชีวิตผมจะปรับข้อความให้คุณผู้ชมฟัง
ตัวเท่าลูกหมาหัดพกปืนเดี๋ยวกูไปยิง
หัวพ่อหัวแม่มึงบ้างสารช่วยมึงแต่ข้างนอก
ไม่มีใครช่วยมึงนะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ข้อความนี้แหละครับทำให้น้องผู้ก่อเหตุกลัว
แล้วแม่บอกว่าลูกถึงไม่กล้ามาตั้งแต่วันแรก

ตอนนี้ลูกชายก็เสียใจมากและเครียดมากครับคุณผู้ชม
ขณะที่ยายของน้องโชคเอาล่ะเอาล่ะ
มาดูฝั่งความผูกพันยายหลานกันบ้าง
บอกกับทีมข่าวบอกว่าหลังจากหลานชายเสียชีวิต
นะ เนี่ยคุณยายเนี่ยคนที่ยืนเกาะโลงอยู่อะ นะคนกลางอะเนี่ยคุณแม่ คุณ ครับ ค่ะ
แม่เอาเสื้อซับน้ำตา หลานมาหาว่ะ หลานชายที่เสียชีวิตมาหาครับ มาปรากฏตัวให้เห็นเลยนะ ซึ่งตาของน้องโชคซึ่งท่านบวชเป็นพระอยู่เนี่ย เหรอ ค่ะ
เห็นบอกว่าวิญญาณของหลานชายสวมชุดนักเรียนมีสีหน้าเหมือนจะร้องไห้
มานั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าบ้านครับคุณผู้ชมเรามีภาพจำลองให้ชมตามคำบอกเล่า
คือตรงนี้โชคจะมานั่งสวมรองเท้าตอนจะไปโรงเรียนเป็นประจำ
ค่ะ ตาของโชคพูดกับหลานในในนั้นในฝันบอกว่า
ขอให้ไปสู่สุขติ ไม่ผูกกรรมใคร อนุญาตให้มาบ้านถ้าอยากมาก็มา
เรื่องคดีก็ขอให้จบอย่างสวยงามเพื่อทวงความยุติธรรมให้ตัวเองครับ
เรื่องของที่น้ำแข็งตั้งข้อสังเกตนะว่าโอเคล่ะ
ปืน เอาเสื้อนะครับพันเอาไว้ อืม
ห่อเอาไว้แล้วตอนเอาออกเนี่ย

หรือว่ามันตกใส่อย่างอื่น
แล้วกระสุนไปโดนน้อง แล้วก็ทะลุไปโดนคีย์บอร์ดหรือยังไงทำไมคีย์บอร์ดถึงเป็นอย่างนั้น
ก็นี่ไงถึงบอกว่าความสัมพันธ์ของทิศทาง
กระสุนกับบาดแผลที่ศพของน้องโชคเอง
กับคีย์บอร์ดมันต้องเชื่อมโยงกันได้
แล้วถ้ายังจำกันได้คือตรงหัวน้องโชคมีคราบเขม่าวดินปืนด้วยนะ
นิติวิทยาศาสตร์ครับคุณ ผู้ชมนิติวิทยาศาสตร์จะบอกเรื่องนี้ได้ชัดเจนแล้วก็ใกล้เคียงที่สุดค่ะ ใช่
เพราะว่านิติวิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้ครับ